ก็บอกนะครับว่าคณะกรรมการตัดสินในไฟล์ศรีสะเกษเจอกับอีรานดีอาร์สวันเสาร์ที่จะถึงนี้
ผู้ห้ามเวทีก็คือเจนาดี้ครับจากสหรัฐอเมริกาในวัย เจ็ดสิบเอ็ด นะครับทำหน้าที่มากว่า สี่สิบแปด ปี รวมแล้วเนี่ย สองพันห้าร้อย ไฟท์ครับ
ไฟล์ในความทรงจำก็คือแหมคัดมาเป็นไฟล์ดีซะด้วยครับ
เป็นไฟล์ที่แซฟยูดานะครับอดีตมวยอเมริกันแพ้ให้กับพอสยาซูครับนักมวยออสเตรเลียเพียงแค่ยก
มันเป็นการแพ้ที่พลิกล็อกมากตอนนั้นยูดานี่เก่งจริงนะครับ
แล้วก็เดินสเปสปาตอนนั้นที่เป็นคลิปแชร์กัน สุดท้ายแล้วครับไม่เห็นด้วยการตัดสิน
เดือนครับกำลังห้าวเลยครับแซฟยูดา ส่วนกรรมการให้คะแนนสามคนนะครับคนแรกก็คือ
ก็คนที่สามเป็นญี่ปุ่นก็คือยูจิฟุกุชินะครับ
แต่ว่าคู่ศรีสะเกดนะครับต่อยในสังเวียนกรงวงกลมไม่ได้
เหมือนกับการชกมวยที่กว้างยาวเชือกจำนวนที่ใช้ของสากล
ซึ่งคงจะเป็น ใช้การแข่งขันของสากลทั่วไป
มาต่อยในบ้านเรา ผู้ชมก็อบอุ่นให้กำลังใจ

ไปให้กำลังใจเขาทั้งทางบ้านและทางโทรทัศน์
นอกจากนั้นทั่วโลกยังดูไฟต์นี้มากที่สุด
ก็การสร้างชื่อให้กับประเทศไทยในด้านกีฬานั้น
เป็นตัวอย่างที่ดี สำหรับเยาวชน ทั่วโลกที่ควรจะพึงปฏิบัติ
เน้นย้ำนะครับใครที่อยากจะไปเดินห้างเดินเที่ยวด้วยก็
นี่แหละครับหกโมงเย็นนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับติดตามคู่นี้ได้
แฟนมวยคงเยอะมากนะครับแล้วบรรยากาศเนี่ยมันคงจะดูเป็นแบบสากลมาก
ที่เราเคยเห็นกันสำหรับงานแถลงข่าวที่ยืนจ้องหน้ากัน
บางทีก็จะมีลูกแถมให้เห็นกันด้วยนะครับ
แล้วก็อีกช่องทางเน้นย้ำช่องทางนี้นะครับ
แสดงโค้ดวันไทยรัฐบนหน้าจอสีเหลืองเลยนะครับ
ลดทันที ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับใครไม่สะดวกก็เปิดสดได้
ดูหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ